ปรากฏว่าแชมป์ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวเป็นหน้าใหม่หมดเลยครับ
โทมัสคัพแล้วก็อูเบอร์คัพในเดือนตุลาคมที่ประเทศเดนมาร์กด้วยครับ รอบชิงชายเดี่ยวกุลวุฒิวิทิตสารมือสามจากบ้านทองหยอดเอาชนะกันตพลหวังเจริญมือหนึ่งของรายการ เนี่ยค่ะ รอแค
จากคนชนะแบตมินตันไปสองต่อหนึ่งเกมครับ
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด คว้าแชมป์สมัยแรกไปครองได้ สำเร็จครับ
ส่วนหญิงเดี่ยวครับ พิทยาพรชัยวันมือสี่จากบ้านทองหยอดอีกหนึ่งคนก็เอาชนะ
เกมรวดนะครับสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ทั้งสองเกมก็คว้าแชมป์สมัยแรกเช่นเดียวกัน
ส่วนหญิงคู่นันทกาแล้วก็เบญญาภาเอี่ยมสะอาด
จากเกษมศักดิ์แบตมินตันอาคาเดมี่พลิกชนะนิชาออนจินดาพลกับระวินดาประจงใจ
จากแบตมินตันตำรวจธนบุรี สองต่อหนึ่ง เกมครับ
และยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ส่วนแชมป์ประเภทอื่นนะครับ
ชายคู่เป็นของสุพักจอมเกาะกับกิตินุพงศ์เกรดเรน